ขอโทษนะครับขยะแขยงดีแล้วที่ทีวีคุณผู้ชมมันพากลิ่นจากข่าวไปไม่ได้

ที่ขอนแก่นเนี่ยนะ ข้างบ้านเขาไม่รู้คิดยังไง
เขาสาดปัสสาวะมามาใส่บ้านของผู้เสียหายเนี่ย
ตอนแรกเขาก็คิดว่าคงเป็นแมวเป็นหมามาฉี่หรือคาบอะไรมา
แล้วก็ที่สำคัญนะนะ นอกจากน้ำน้ำแล้วเนี่ย
บางทีมันมีเนื้อด้วยแต่ไม่รู้อะไร
มีกากมาด้วยว่างั้นเถอะ เออ
คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะฮะนี่เป็นกำแพงรั้วนะครับ
ที่เป็นกำแพงเตี้ยนี่อุตส่าห์ขึงขึงแสลนสีเขียวบังสูงเอาไว้แล้ว
เธอเธอสาดต่ำเลย ปุ๋ยเห็นสีน้ำไหมลูก โอ้

นี่ฮะ สาดแล้วสาดอีก นี่นะครับ
ก็ดีแล้วที่ทีวีไม่มีกลิ่น
ที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนบ้านเป็ดครับอำเภอเมืองขอนแก่น
เจ้าของบ้านผู้เสียหายคือนางสาวปณิสราสนทองอายุยี่สิบหกปีครับ
เธอพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่ถูกสาดน้ำอยู่บริเวณโรงรถข้างบ้าน
ยังมีคราบสิ่งปฏิกูลครับอันนี้เขาเขียนชัดเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ขออภัยนะครับสำหรับคนที่ตื่นสายแล้วทานข้าวเช้าอยู่
รวมทั้งเศษขยะมูลฝอยเหม็นคลุ้งไปทั่วเลย เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้นะฮะในคลิปเนี่ย นะครับ เป็นเหตุการณ์ล่าสุดครับที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับ

ตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ

เธอเหม็นฮะเหม็นทั้งเหม็นอะไรก็ไม่รู้

ก็เลยติดกล้องวงจรปิดอุตะ
ทำไมเพื่อนบ้านทำแบบนี้
พอไปสอบถามเจ้าตัวครับที่พักอาศัยไปสอบถามเพื่อนบ้านนะ
อยู่กับลูกชายอีกคนไม่ยอมคุยด้วย

เธอก็เลยไปแจ้งประธานชุมชนให้มาตรวจสอบนะครับ

ด้านนายไพโรธสนทิสัมพันธ์นะครับ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีประธานชุมชนศรีตะวันเล่าบอกว่า
วันก่อนก็ไปพบกับหญิงในคลิปนั่นแหละนะ
แต่เจ้าตัวปฏิเสธแล้วยืนยันว่าไม่ได้ทำ
แม้จะเปิดคลิปให้ดูก็ยังปฏิเสธ
แล้วก็เดินหนีปิดบ้านเลยนะครับ
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป

ทีมข่าวไปสอบถามนะครับเพื่อนบ้านอีกคนที่อยู่ติดกับบ้านที่
ของผู้ก่อเหตุเนี่ยคนกลางว่าไง
เล่าบอกว่าก่อนเกิดก่อนหน้านี้เขาเองก็มีปัญหากันเรื่องรางน้ำเหมือนกัน
เอาล่ะสิ ผู้ก่อเหตุต่อท่อปล่อยน้ำเข้ามาที่บ้านของเขาครับ
แล้วก็บอกให้แก้ไขให้หน่อยแก้ไขให้หน่อยไม่แก้สักที
แถมขู่ด้วยจะเอามีดมาทำร้ายร่างกาย
ผ่านมาสี่ปีครับโอ้โหทนได้ตั้งสี่ปีนะพี่นะ
ไปเลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็เลยมายอมแก้ไข
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยต่างคนต่างอยู่นะฮะ

เมื่อวานนี้ครับทีมข่าวพยายามเฝ้ารอผู้ก่อเหตุ
ก็ไม่เห็นกลับมาที่บ้านเพื่อนบ้านบอกก็ไม่รู้ว่าไปไหน
ไม่กลับบ้านมาวันหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่มีใครติดต่อได้ซะด้วย
คุณผู้ชมครับสำหรับบ้านคุณปณิสรา
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ต้องมาช่วยครับเอาอะไรมาบ้างอะนะฮะ
น้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละครับโซดาไฟลูกเหม็นผงซักฟอก
เทเทเทล้างล้างล้างถูถูถูขัดขัดขัดขัดกันไปนะฮะ
ก็สีน้ำที่มันค่อนข้างเหลืองเข้ม
ก็ต้องมาช่วยลูกล้างนะครับตำรวจบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งแล้วเดี๋ยวจะเรียกผู้ก่อเหตุ
มาให้ปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ที่เผื่อจะทานข้าวเช้าตอนสายอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่อยากจะถาม
ว่ามีเพื่อนบ้านเหมือนถูกรางวัลที่เท่าไหร่กัน